เอ่อไปดูที่ปัตตานีกันต่อค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์นะคะ
เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาสองคนร้ายค่ะแต่งกายคล้ายกับหญิงมุสลิมนะคะ
ไปก่อเหตุอุกอาจใจกลางเมืองเลยนะคะคือไปซ้อนมอเตอร์ไซค์
แล้วตามประกบรถของตำรวจระดับรองสารวัตรแล้วกราดยิงจนร่างพลุนท่านเสียชีวิตคาที่
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์พร้อมกันค่ะ

ปิดจับภาพพฤติกรรมของคนร้ายลูกศรสีเขียวได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
คุณผู้ชมสีแดงค่ะนะฮะเนี่ยลูกศรสีเขียวเนี่ยเป็นรองสารวัตร
รองสวปที่โรงพักโคกโพปัตตานีนะคะคือตอนแรกเนี่ยยิงระยะห่างสักสักสักนิดหนึ่งนะคะ
สักพักหนึ่งพอผู้หมวดล้มลงนะคะคนร้ายตามไปจ่อยิงค่ะ
หลายสิบนัดเลยนะคะ ผู้ตายก็คือร้อยตำรวจโทวีรศักดิ์สารพรอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามรองสวป โคกโพค่ะ
คุณผู้ชมขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านพักซึ่งบ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำ
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณห้าสิบเมตร
จังหวะนั้นมีคนร้ายสองคนแต่งกายในชุดหญิงมุสลิม

พอได้ระยะคนซ้อนลุกขึ้นยืนแล้วใช้ปืนกลาดยิงไปที่ผู้ตาย

ตัวผู้ตายเนี่ยกระเด็นฟุบลงพื้น
หลังจากนั้นคนร้ายรีบเดินลงไป

จนกระทั่งเอาให้แน่ว่าผู้ตายเนี่ยเสียชีวิตนะฮะ
สุดท้ายเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ
คนร้ายยังขโมยปืนขนาดจุดสามห้าเจ็ดของผู้ตายไปด้วยนะคะ
แล้วก็ขึ้นซ้อนรถมอเตอร์ไซค์เร่งเครื่องหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
จุดเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมก็คือตรงข้ามโรงพยาบาลโคกโพ
บนถนนสายนาเกรดโคกโพหมู่ที่สามบ้านบ้านมะกรูด
ตำบลมะกรูดอำเภอโคกโพปัตตานีนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบ
พบว่าชาวบ้านจำนวนมากยืนมุงดูค่ะ
ก็เลยมีการกันคนที่ไม่เกี่ยวข้อง
ไม่ให้มาใกล้กับสถานที่เกิดเหตุนะคะ
จากการตรวจสอบพบว่าผู้ตายเสียชีวิตข้างรถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ขนาดเก้ามมกว่าสิบนัดจนร่างพลุนเลยนะคะ
แล้วก็เก้ามมอีกสองปลอกตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน

ตำรวจแล้วก็ทหารระดับ สั่งการในพื้นที่
ได้มีการสั่งการให้กระจายกำลังปิดล้อมบริเวณที่เกิดเหตุทันที

พร้อมกับประสานไปยังจุดตรวจจุดสกัดทุกแห่ง
ให้ตรวจสอบบุคคลต้องสงสัยรถทุกคันที่เข้าออกในพื้นที่
แต่จนถึงตอนนี้ยังคงไร้วี่แววของคนร้ายนะคะ
คาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะวางแผนมาเป็นอย่างดีแล้วก็
เป็นคนที่ชำนาญในพื้นที่ด้วย

ทั้งที่ตำรวจเองก็สกัดกั้นอย่างเข้มงวดนะคะ
เป็นฝีมือของกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่
ซึ่งพยายามตอบโต้เพื่อสร้างสถานการณ์

ในคดีความมั่นคงในพื้นที่อำเภอโคกโพจำนวนหนึ่งรายได้เมื่อวานนี้
ช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลโคกโพแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิต
ก็มาทำความสะอาดคราบเลือดบริเวณที่จุดเกิดเหตุตรงนี้ค่ะ
ครอบครัวแล้วก็ญาติกำลังจัดเตรียมพิธีรดน้ำศพหมวดวีระนะคะหมวดวีรศักดิ์
ในช่วงบ่ายวันนี้ที่วัดสุนทรวารี ส่วนความคืบหน้าในการติดตามหาตัวคนร้ายค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกฉลองเล็กน้อยผู้กำกับสพโคกโพบอกว่า
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนเก้ามมจำนวนสองปลอกซึ่งเป็นของคนร้าย
ขณะนี้ได้ส่งไปตรวจพิสูจน์ว่าเป็นฝีมือของกลุ่มใดนะคะ
ส่วนกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชมที่สามารถจับภาพคนร้ายได้นั้น
ก็ส่งตรวจพิสูจน์ด้วยอุปกรณ์พิเศษเพื่อตรวจสอบว่าคนร้ายทั้งสองคนก่อเหตุเป็นใคร
จากการไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกตัวบริเวณที่จุดเกิดเหตุ
รวมไปถึงตามเส้นทางต่างๆที่คาดว่าคนร้ายน่าจะใช้หลบหนี
พบว่าคนร้ายเนี่ยมีการไปดักรอผู้ตายก่อนที่ผู้ตายจะขับรถออกมาจากร้านขายของชำ
เพียงสักประมาณห้าสิบเมตรคนร้ายฉวยจังหวะขับรถตามหลังแล้วก็ก่อเหตุ
แล้วหลบหนีไปเส้นทางที่หลบหนีก็คือบ้านนาคอใต้
ผ่านตำบลป่าบอนผ่านตำบลช้างให้ตกแล้วก็อาจจะหลบหนีเข้าพื้นที่อำเภอสะบ้าย้อย
จังหวัดสงขลานะคะขณะนี้ชุดสืบสวนแล้วก็หน่วยงานในพื้นที่
ก็มีการปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายทั้งอำเภอโคกโพปัตตานี
อำเภอสบาย้อยจังหวัดสงขลาอย่างต่อเนื่องค่ะ
จากการปิดล้อมตรวจค้นล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ได้มีการควบคุมตัว
ผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งรายในพื้นที่บ้านคลองช้างออก
อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะคะทีนี้ไปตรวจสอบประวัติพบว่าเป็นบุคคล
ตามหมายพรกฉุกเฉินแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่
เฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสาม ปัตตานีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เบื้องต้นจากการซักถามเนี่ยคือผู้ต้องสงสัยรายนี้ยอมรับว่า
เป็นคนให้การสนับสนุนกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่
ในการส่งเสบียงให้กับนายอาริสมันรอเด็งแล้วก็พวก
แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุลอบยิงผู้หมวดวีรศักดิ์นะคะ
อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่เองบอกว่าไม่ได้ปักใจเชื่อ
เนื่องจากว่าผู้ต้องสงสัยมีพิรุธหลายอย่าง
อาจจะรู้เห็นว่าคนร้ายทั้งสองคนเป็นใครมาจากไหนด้วยซ้ำนะคะ
สืบสวนระบุว่าก่อนเกิดเหตุสักประมาณ สองถึงสาม วันได้รับข้อมูลบอกว่า
นายอับดุลรอแมร์ดาเลาะแล้วก็นายอาริสมันรอเด่ง
ทั้งสองที่มีหมายจับตามประมวลกฎหมายอาญาคดีความมั่นคง
ได้เข้ามาเคลื่อนไหวเพื่อเตรียมการก่อเหตุในพื้นที่
เชื่อว่าเหตุลอบยิงผู้หมวดวีรศักดิ์น่าจะเป็นเป้าหมายของการก่อเหตุครั้งนี้
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งเตือน
วดวิรสักให้ระวังตัวในการใช้ชีวิตประจำวัน
เพราะเป็นเป้าหมายของคนร้ายจนกระทั่งมาเกิดเหตุร้ายขึ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเชื่อว่าคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้
น่าจะเป็นฝีมือของนายอับดุลรอแมร์ดอเลาะแล้วก็นายอาริสมันรอเด็งนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานที่ชัดเจน
เพื่อ ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะขอสารอนุมัติออกหมายจับต่อไปค่ะ